อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องขอปรบมือดัง
เป็นเรื่องราวน่ายินดีของวงการบันเทิงเรา
เราได้บัณฑิตป้ายแดงดีกรีนายแพทย์มาเรียบร้อยแล้ว
สำหรับหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ค่ะ
ต้องบอกว่าน่าภาคภูมิใจมากเพราะว่าคว้ารางวัลเกียรตินิยมอันดับสองมาด้วยคุณ

เป็นหมอด้วยถือว่าเป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นเลย
ในการคว้าปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นพ่วงท้ายเกียรตินิยมอันดับ

หลังจากที่เจ้าตัวเคยบอกว่าขอเบรกงานเพื่อที่จะทุ่มเทเวลาอย่างเต็มที่
กับการเรียนเป็นเวลาหกปีนะคะหมอเขาต้องเรียนเยอะหน่อย
โดยวันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนักร้องหนุ่มก็ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
ซึ่งครอบครัวแล้วก็บรรดาแฟนคลับกว่าห้าร้อยชีวิตนะคะ
แห่มาให้กำลังใจบัณฑิตฤทธิ์กันล้นหลามเลยพร้อมกับนี่คุณเห็นไหม
ช่อดอกไม้ช่อโตที่เป็นกำลังใจยิ่งใหญ่แต่ซูมเข้าไปใกล้หน่อย
เป็นเงิน เป็นแบงค์สีเทาค่ะคุณค่ะทั้งช่อเลยค่ะ
ไม่อยากจะบอกว่าอยากไปช่วยนับเหลือเกิน
ดิฉันอยากจะได้สักดอกหนึ่งดอกหนึ่งพอแล้ววันนี้
โอ้โหซึ่งต้องบอกว่าเป็นความปราบปลื้มใจมากเลยนะ
แล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านที่คอยผลักดันให้ตัวเองมีวันนี้
จากนี้นะคะขอพักเรื่องเรียนและเตรียมหวนคืนสู่วงการบันเทิงแล้วค่ะ
ตอนนี้คือใช้ทุนไปก่อนครับก็คือใช้ทุนอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็เหมือนฝึกประสบการณ์ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรื่องเรียนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
ก็จริงมีแพลนไว้อยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ขอแค่ขอเว้นระยะห่างไว้ก่อน
แต่ว่าส่วนจะเรียนอะไรนั้นก็เดี๋ยวอีกที่หนึ่งอยู่อีสานเพราะว่าใกล้บ้านมากกว่า
แต่ที่ต้องไปอยู่แถวกรุงเทพเพราะว่ามันจะได้สะดวกในการทำงานในวงการบันเทิงไปด้วย
เพราะว่าเราก็มีความฝันสองอย่างก็อยากทำสองอย่างคู่กันไป
อยากฝากน้องว่าจริงการเรียนไม่ยากนะครับ
เพราะว่าคือการจะเรียนให้จบได้ปริญญาบัตรหนึ่งใบจริงไม่ใช่สิ่งที่ยากเลย

นะคือพี่ฤทธิ์ก็ฝากไปถึงน้องด้วยว่าการเรียนมันไม่ยากเลย
ถ้าเราอยากจะทำอะไรในสิ่งที่เรารักควบคู่กับการเรียนไปด้วย
มันสามารถทำได้ถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ
ไม่มีอะไรที่มันยากเกินกว่าสิ่งที่เราพยายาม
ถูกต้องแล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม
แล้วก็เยาวชนไทยมากเลยสำหรับคุณฤทธิ์นะ
แล้วที่สำคัญคือแฟนคลับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน

และแน่นอนว่าจะมีผลงานในวงการบันเทิงให้เราได้ติดตามกันนะคะ